เกิดเรื่องเศร้าปัญหาผัวเมียอีกแล้วครับทะเลาะกัน
ฝ่ายชายพยายามจะง้อขอคืนเดียกับฝ่ายหญิงนะฮะ
อยากคืนดีด้วยนะฮะปรากฏว่ากินเหล้าย้อมใจเสร็จปั๊บ

เมียจ๋าเปิดประตูให้หน่อยฝ่ายหญิงก็ใจอ่อน
เปิดประตูออกมาโดนกระซวกแทงครับสิบห้าแผล
สุดท้ายเนี่ยเธอไปนอนตายอยู่ตรงนี้ครับ
ก่อนหน้านั้นไปพักร่างตัวเองพิงอยู่ที่โอ่ง
คนก็ไปช่วยพยายามที่จะช่วยเหลือแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะ
แต่สุดท้ายไม่สามารถช่วยได้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับ
ตำรวจโรงพักพนมทวนเข้าตรวจสอบในบ้านหลังนี้
รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายจนตายครับพบร่าง

คุณกุ้งหรือว่าคุณพยุงเนี่ยนะฮะ
ก่อนหน้าที่เธอจะตายนอนเจ็บ
คือน่าจะเป็นอาการทรมานเฮือกสุดท้าย
อยู่ที่ข้างโอ่งแถวบ้านเธอนั่นแหละครับ
พยายามช่วยยื้อชีวิตแล้วแต่ช่วยไม่ได้
ตรวจสอบตามร่างกายเอาดูกันหน่อยครับ
มีบาดแผลสำคัญสำคัญหลายแห่งเลย

บริเวณเนินอกด้านซ้ายหน้าอกด้านซ้าย
ราวนมด้านซ้ายแถวหน้าแข้งหน้าด้านซ้าย

น่องหลังขาซ้ายมีหน้าแข้งฝั่งขวา
ต้นแขนด้านซ้ายแล้วก็มีรอยเล็กๆอีกมากมาย
รวมแล้วเนี่ยสิบห้าแผลด้วยกัน
คนที่ก่อเหตุคือนายทินหรือว่านายรำพันธ์อายุสี่สิบเอ็ดปีครับ

จะคบหาดูใจได้ปีกว่าครับ
ก่อเหตุเสร็จแล้ววิ่งหลบหนีไป
จากการตรวจสอบครับทราบว่าคนก่อเหตุและผู้ตายทะเลาะกัน
หลังจากนั้นนายทินมือมีดกินเหล้าย้อมใจ
ส่วนคนตายเนี่ยอยู่ภายในห้อง
กินเหล้าย้อมใจเสร็จในทินครับไปเคาะประตูเรียก

เปิดประตูออกมาในทินอาศัยจังหวะนั้น
ใช้มีดจ้วงแทงไปหลายครั้งแล้ววิ่งหนีไปครับ
ได้ภาพวงจรปิดหลังเกิดเหตุนะครับ
คือในทินพยายามวิ่งหนีออกจากบ้านของเมีย
หน้าตาแตกตื่นเลยเดี๋ยวลองดูภาพวงจรปิดนะฮะโดยที่เสื้อผ้า
ไม่ได้ใส่ครับหลังจากนั้นผ่านร้านขายของชำที่มีวัยรุ่น
เขานั่งอยู่ ดูไปพร้อมๆกันคุณผู้ชมนี่ฮะวิ่งแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งไปแบบ
นั้นครับใช้เส้นทางวิ่งผ่านถนนทางเข้าวัดบ้านน้อยแล้วก็
ลัดออกไปตัดออกไปทุ่งนาจนไปถึงลานพระบรมราชานุสวรี
สมเด็จพระนเรศวรครับนี่นะฮะ ทีมข่าวของเราได้ภาพวงจร
ปิดเพิ่มเติมจากป้อมตำรวจภายในลานพระบรมราชานุ
สวรีสมเด็จพระนเรศวรหลายมุมเลยครับ ดูภาพนี้ครับคุณ
ผู้ชมตำรวจโรงพักพนมทวนและชาวบ้านช่วยกันกระจายกำลัง
หาตัวในทินเพราะเขาหนีไปแล้วไงฮะ เจ้าหน้าที่เอ่ยชาว
บ้านเอ่ยหากันให้วุ่นจนทั่ว ประมาณสักสามทุ่มสี่สิบสองครับ ภาพมุมหนึ่ง
จะเห็นวินาทีที่ชาวบ้านและตำรวจเนี่ยเห็นนายทินแล้วนี่
ฮะสามทุ่มสี่สิบสองตามหน้าจอแล้วทุกคนกรูกันไปฮะ วิ่งเข้าไป
บริเวณด้านหน้าอนุสวรีเห็นไหมฮะล้อมเลยครับโอบขวาโอบซ้าย
ครับ ตำรวจเนี่ยก็นำตัวในทินหลังจากจับได้พาไปโรงพัก ใน
คินคือคนที่เห็นด้านซ้ายของจอครับ เจ้าตัวสารภาพผมทำ ค่ะ
ริง ผมทำเสร็จแล้วผมก็หนี ผมกลัวว่าลูกชายผู้ตายถ้าเขา
เห็นเขารู้ ผมคงไม่รอดเหมือนกัน ก็กลัว โอ้กลัวตายเหมือนกันเหรอคะ
นานแล้วแล้วทนไม่ไหวบันดาลโทษะ
และขอยืนยันนี่คือสิ่งที่นายทินบอกนะครับ จะไม่ขอโทษ

ครอบครัวเก็บกดมามานานนะ มันก็
เรารู้สึกยังไง เสียใจครับมันมีรอบข้างสิ่งที่จูงใจนะ อืมมีใครสั่งให้เราทำหรือว่าไง ไม่มี
พี่ เรายอมรับผิดแล้วกัน เราไม่ขอโทษนะ

ไม่ขอโทษนะครับ ตอบนักข่าวแบบนี้ครับ
วันนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
แล้วก็จุดที่นายทินเขาวิ่งไปหลบหนีนะครับ
ไปเจอมีดแล้วเป็นมีดที่เปื้อนคราบเลือดครับ
ตกอยู่ในคลองไส้ไก่ก็คือคลองเล็กที่ตัดผ่าน
แถวแถวอนุสวรีสมเด็จพระนเรศวรนั่นแหละครับ
มีดเล่มนี้ที่เจ้าหน้าที่ชี้อยู่นั่นแหละฮะ
คาดว่าน่าจะเป็นอาวุธสังหาร
เล่มดังกล่าวที่เปื้อนคราบเลือด
น่าจะเป็นมีดที่ใช้แทงเมียจนตายหรือเปล่า
ก็เก็บมาตรวจสอบเพิ่มเติมโอ้โห

คุณเลิฟระวีการนักข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปจุดเกิดเหตุ
ไปเจอกับป้าน้ำค้างเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วเป็นคนที่แจ้งให้ชาวบ้านมาช่วยกันหน่อย
ลากคอหาตัวในทินให้ได้

ในทินเคยเมาเหล้าขาวแล้วทะเลาะกับผู้ตายมาแล้ว
แล้วจะใช้มีดแทงเมียมาแล้วด้วยหนึ่งครั้ง
แต่ตอนนั้นชาวบ้านแจ้งผู้ใหญ่บ้านและแจ้งตำรวจมาช่วยห้ามได้ทัน

ปกติเนี่ยสองผัวเมียเนี่ยเขาทะเลาะกันบ่อยมาก
โดยเฉพาะเวลาที่ในทินคนแทงเนี่ยเมาฮะ

ทีนี้ญาติเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่า
จริงเหมือนจะมีลางสังหรณ์ลางไม่ดีบ่งบอกมาก่อน
ญาติคนหนึ่งเขาฝันว่าฟันหักแต่ก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง
ถัดมาสองวันอ้าวคุณกุ้งโดนแทงตายครับ
เราไปเจอรอยฝ่ามือเปื้อนเลือดอยู่บนกำแพง

รอยฝ่ามือเปื้อนเลือดนั้นเนี่ยเป็นรอยฝ่ามือของใครเนี่ย

ปรากฏว่าเราไปตามหาจนเจอครับว่า
ฝ่ามือที่ปรากฏอยู่บนกำแพงนั้น
เป็นของคุณมุกรินครับ
เป็นเพื่อนบ้านและอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
คือเธอพยายามเข้าไปเพื่อจะช่วยชีวิตผู้ตายก่อนหน้านั้น
แล้วก็ขอยืนยันย้ำอีกครั้งว่านั่นเป็นรอยฝ่ามือของเธอเอง

ผู้ตายตอนนั้นเลือดออกมาก็พยายามห้ามเลือดนะฮะ
เสร็จแล้วก็คือมือคงจะไปแตะไปจับตรงนู้นตรงนี้ด้วยนะฮะ

อาจจะเป็นอารมณ์แบบปัดป่ายด้วยอาการเจ็บนะคะ ใช่ ลองฟังเธอยืนยันนะฮะ มันสิ้นเสียงอะเสียงคนลบวีดอะแบบ คนข้างบ้านมีบ้านอีกหลังบ้านอยู่ตรงกลางนะฉันก็ออกมาออกมามันก็เดินออกมา
ใจกุ้งว่าส่วนฉันแต่มือมันยังถือมีดอยู่ ฉันก็เลยกุ้งก็เรียกฉันจี้มาหากูเร็วจี้มึงมาหากูเรียกซ้ำจีอะฉันก็เดินไปโอ้เดินไปปุ๊บเห็นเลือดเราทำอะไรไม่ได้แล้วเชื่อ
นี่คือเพื่อนบ้านนะครับก็เล่าให้ฟังว่าเป็นคนไปช่วย

และนำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านน้อย
แล้วก็จะร่วมกันทำพิธีเชิญวิญญาณ
บรรยากาศตอนตอนเคลื่อนศพมาถึงวัดก็โศกเศร้านะครับ
ลูกของผู้ตายอายุ ยี่สิบสาม ครับ ยังทำใจรับไม่ได้

คือเกือบที่จะเคยมีเหตุรุนแรงมาแล้วด้วยนะครับ
จนแม่ต้องโทรเรียกลูกให้มาช่วย
แต่รอบนี้ลูกกลับมาช่วยแม่ไม่ทัน
ไม่ทันแม้กระทั่งจะมาดูใจแม่วินาทีสุดท้าย
เขาโกรธมากแค้นมากครับ

มันมันเกินไป ก่อนหน้านี้เราเคยพยายามเตือนแม่ไหมว่าให้
ให้เลิกลาหรือว่าให้แบบระวังนะ
เขาจะทำร้ายอะไรอย่างนี้มีไหม ไม่

อืม อืมอืมอืม เพราะ

ไล่กลับบ้านไปแล้วทิ้ง
นี่ฮะคือพอเห็นแผลของแม่

คือรอยฝ่ามือมันมันจินตนาการภาพออก
เลยนะคะว่าเขาอยู่ท่าไหนอะ
คืออันนี้คือยันแบบไม่มีแรงจะยืนแล้วอะ
นี่คือสิ่งที่ลูกชายเห็นแล้วรู้สึกว่ามัน

แล้วคราบเลือดที่อยู่ตรงบริเวณข้างโอ่ง

ในขณะที่ตัวของในทินผู้ก่อเหตุครับ
วันนี้สอบปากคำหลังจากที่หายเมาแล้ว
ช่วงเช้าตำรวจเนี่ยก็แจ้งให้กับผู้ต้องหาทราบว่า
คนที่คุณเคยรักแล้วคุณก็ไปแทงเขาจนเขาตายเนี่ย

ปรากฏว่าในทินมีอาการน้ำตาคลอครับ
แล้วพูดสั้นบอกว่าคือผมเมา

แล้วตอนนี้รู้แล้วว่าที่เขาทำกับเมียเนี่ย

ปฏิเสธไม่ขอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ

ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เตรียมตัวส่งฝากขังต่อสารวันพรุ่งนี้ต่อไป